หนุ่มเขานัดกันรวมกลุ่มกันกว่าห้าสิบคัน
ขับขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าจะไปทำบุญในจังหวัดกาญจนบุรี
ระหว่างทางมีการหันมาแล้วก็ถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อน
จังหวะนั้นเนี่ยนะคะคนซ้อนท้ายหันมา
ก็ถ่ายรูปปกติก็ไม่เป็นอะไร
แต่ว่าคนขี่รถเนี่ยหันมาถ่ายรูปด้วย

ใช่คุณผู้ชมคะทำให้รถเสียหลักนะคะแล้วก็พุ่งชนกับขอบทาง
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแสงชูโตบ้านท่าใหญ่หมู่
ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรี

พบร่างนายสารวุฒิวิรามาศอายุสิบหกปี
ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
กระโหลกศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้น
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายก็คือนายวีรพัฒน์วัยจันทร์
อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวกรุงเทพมหานครอาการสาหัส
ตอนแรกเลือดไหลออกปากแล้วก็จมูก
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็นำร่างส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทะเบียน ทะเบียนเก้ากไก่วแหวนสามสองเก้าเก้ากทม.
ล้มอยู่กลางถนนก็มีรอยครูดด้านขวาของตัวรถ
เกาะกลางถนนไปพบร่องรอยการเฉียวชน
มีคราบเลือดติดอยู่ที่เสาปูนตรงป้ายบอกทางด้วย
สอบสวนทราบว่านายวีรพัฒน์เป็นคนขี่รถค่ะ
ส่วนนายสารวุฒินั่งซ้อนท้ายรวมตัวกับเพื่อนนักขี่
รถจักรยานยนต์ด้วยกันกว่าห้าสิบคัน
ทริปทำบุญมอบสิ่งของช่วยเหลือเด็ก
แล้วก็ผู้ยากไร้ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งอันตราย

นายสารวุฒิที่เขาเป็นคนซ้อนท้าย
เขารับหน้าที่เป็นช่างภาพประจำกลุ่ม
กำลังจะหันมาเตรียมถ่ายรูปกลุ่มเพื่อนค่ะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายวีรพัฒน์คนขี่รถเนี่ยหันกลับมามองด้วย
รถก็เลยเสียหลักไปชนกับเกาะกลางถนน
ร่างทั้งคู่ลอยไปกระแทกเสาปูนอย่างแรง
ทำให้นายสารวุฒิคนซ้อนท้ายเสียชีวิตคาที่
ส่วนนายวีรพัฒน์บาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

เป็นหลักฐานพร้อมประสานญาติให้รับทราบ
และนำร่างไปดำเนินการทางศาสนาต่อไปค่ะ